ฝากใจไปกับน้อง ให้ไปตก ที่บ้านเธอ

มันเป็นเพลงดังสมัยก่อนดิฉันจำได้เคยฟังตอนเด็กของพี่น่านฟ้ากาลสิน
ที่พี่แจ๊กกะรีนบอกไปนะแล้วต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งที่หายหน้าหายตาไปไหนก็ไม่รู้จากวงการบันเทิงพักใหญ่เลย
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเรามีโอกาสได้เจอนักร้องหนุ่มนะเจ้าตัวบอกว่าที่หายไปเนี่ยพี่ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ
ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแต่นู่นอยู่ต่างประเทศค่ะไปทำอะไรพี่ทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศ
แต่ว่าแฟนชาวไทยไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนนี้กลับมารับงานที่เมืองไทยแล้วค่ะ
ไม่ได้คิดจะวางไมค์วางมือจากวงการเพลงแน่นอนนะคะส่วนงานเพลงใหม่หนุ่มน่านฟ้าบอกว่า
ใจรอกันอีกนิดนึงนะจ๊ะสาวเพราะว่าตอนนี้กำลังคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอยู่
อันนี้งานเพลงหรือทำกับข้าวนะเออบอกเลยว่าถ้าเปรียบเป็นกระท้อนก็รับรองว่า
แกะมาหวานอร่อยแน่นอนยิ่งทุบมันยิ่งหวาน
ที่หายไปสิบกว่าปี ไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศครับผม ไปยุโรปส่วนมากจะไปแบบครึ่งปีครึ่งปีเลย
ไม่ได้รับงานที่ไทยนะครับผมก็เลยหายไป ยังไม่วางครับยังไม่วางก็เนี่ยก็ยังมีงานอยู่
พอมาอยู่ไทยก็มีงานมาประปรายนะครับผมไม่หนีไปไหนครับก็ยังอาชีพของน่านฟ้าก็ยังเป็นนักร้อง
แล้วก็ยังอยากร้องเพลงนำเสนอผลงานดีๆให้กับแฟนเพลงได้ฟังกันอีกแน่นอนครับ